เอาตัวรับลงแปดคนยังชนะเลย
คือเขาจะดึงคนเก่งๆมาอยู่รอบตัวเขาหมด

ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่ม

ผมได้ไปพูดคุยเปิดใจกับ
พี่จอมหรือว่าคุณบอบูนะครับ

ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน

ทีมที่ได้ทำผลงานขึ้นมาพังงาดแทนเนี่ย

คุณนัทพลดำรงโรจน์วัฒนา

มากฝีมือเจ้าของนามปากกาตังกุย

ไปเป็นผู้สื่อข่าวประจำการอยู่ที่ประเทศอังกฤษ

ไปพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ

ก็แพ้ทั้งในสนามแล้วก็นอกสนาม

ขนาดเสื้อแฟนบอลทำเองที่พี่พูดถึงเนี่ย

แฟนบอลสโมสรในไทยลีกนี่แหละ
ถ้าจะทำจริงก็มันจิกกัดได้นี่

รูปเรือสัมเภากำลังกำลังจะล่ม
แล้วเขาก็มีคำภาษาอังกฤษบอกว่า

แสบไหม แสบไหม เออใช่

อันนี้ก็คือว่าที่จะปูเนื้อหามาด้วยคือ

ถ้าทำในช่วงนี้น่าจะล้อได้สนุกแหละ

จริงๆก็คือหลังจากที่ได้แชมป์ปี เก้าสิบ ใช่ไหม
หลังจากนั้นก็คือ สามสิบ ปีที่หายไปอะ
อารมณ์พี่พูดจริงมันคล้ายกัน

พี่ว่าความรู้สึกมัน

พี่ว่ารอไม่เกินสองชั่วคนหรอก

ทัวร์จะลงเปล่าวะ โอ้ไม่เป็นไรลงพี่อยู่เนี่ยแหละวันนี้คือคำถามผมไม่เยอะคุณผู้ชมก็คือเนี่ยแหละให้พี่ กุยเขาลุยเลย เออ เอ้ยเอา

มันอย่างน้อยก็ สามสี่ ปียืนพื้นก่อน
พี่กุยอาจจะมองต่างจากบางกูรูนะ
โค้ชแต่ละคนไม่มีเวลา

มันมันต้องไล่ย้อนขึ้นไปถึงผู้บริหาร

ที่แบบยกตัวอย่างให้เห็นชัดเนี่ย

ทีนี้เนี่ยโอเคตอนนี้มันเหมือนเข้ามาลื้อใหม่

ในเรื่องของมีผอเทคนิค มีขอ อะไรเข้า มาถูกไหม อ่า ใช่ ใช่ครับ
มันก็เป็นแนวทางที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับ

ความคาดหวังของแฟนบอลมันไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้
ยุคนี้ถ้าโลกโซเชียลไปไปอยู่ตรงนั้นนะ
ก็พี่มองว่าสัก สามสี่ ปีเนี่ย
น่าจะเริ่มที่จะแบบ มีความมั่นคงแล้ว

คือเจมองมองจากคนข้างนอกเข้าไปนะ

สมมุติถ้าเขาไม่ได้ต่อสัญญาสองปีอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันจะกลับมามาอยู่ในจุดเดิมหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าคนที่มาแทนเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แต่ว่าเรื่องของการวางรากฐานวางโครงสร้างเอาไว้เนี่ย

คือเขาจะดึงคนเก่งๆมาอยู่รอบตัวเขาหมด
ทีมโค้ชทีมหรือว่าโภชนาการ

ก็เป็น ไปได้นี่ก็ถือว่าอยู่นานมากแล้วนะเหมือนกันนะ

คือถ้าเราถ้าเราดูบทสัมภาษณ์ของ

เอาตัวรับลงแปดคนยังชนะเลย

ก่อนที่คล็อปจะมีข่าวว่าจะต่อ สัญญาเนี่ย อืมอืม

แต่นี่คือมันสูงแล้วมันล่วงลงไปแบบจนเละ

มันต้องมีถ้วยมีโทฟี่อะไร มาเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นอะใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ในในสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย
พี่ผิดหวังแทนแฟนแมนยูไนเต็ดเลย เพราะว่าพูดตามตรงนะ จะยิงมากกว่า ห้า ก็ได้
ครึ่งแรกสี่ถูกป่ะ ครึ่งหลังเล่นไปไม่ถึงหกสิบนาทีมั้งห้ามาละ
ที่สำคัญคือเกมนั้นมันน่าผิดหวังตรงที่ว่า

คือพยายามวิ่งไล่วิ่งเข้าหาบอลรับในแดนก็มีสิทธิ์โดน

มันเหมือนกับว่าเจอกันนาทีนี้มันสู้กันไม่ได้จริง
ภาษากายหรือปฏิกิริยาของเขาเนี่ยมันดูดีกว่าเกมแรก
พยายามวิ่งพยายามไล่ พยายามบีบสร้างความกดดันให้ลิเวอร์พูลบ้าง
แต่ว่าจะไปบีบไปเพลสลิเวอร์พูล
ซึ่งเป็นเจ้าพ่อเพรสซิ่งเนี่ยมันก็ไม่เจอบอลน่ะ

ลิเวอร์พูลเจอ press หนักกว่านี้เขายังเอาตัวรอดมาได้เลย
เสียงเชียร์ในสนามอีกสู้กันไม่ได้

มันก็เหมือนสอนสอนเราอะสอนชีวิตเราว่า

เขาเรียกว่ามันไม่ได้เจอแต่เรื่องดีๆตลอดไปหรอก

คือฟุตบอลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หมดแหละ

ผมว่านะไอ้ก่อนจะถึงสิบสองกรกฎาเนี่ย เออ
ผมว่ามันจะถึงมาพร้อมสี่ถ้วยได้ไง

ถึงตอนนี้ใกล้ใกล้สุดแล้วล่ะถือไม่ไม่เคยมีทีมไหนมามาใกล้ขนาดนี้

คือมันอาจจะมีคนเห็นด้วยอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยนะ
การจะได้สี่แชมป์คือคุณต้องได้ครบทั้งสี่แชมป์นะ
ถึงคุณถึงจะได้ชื่อว่าได้สี่แชมป์ถูกไหม ใช่

ลิเวอร์พูลอาจจะขี่อยู่นิดนึงนิดนึง

ก็คือความยากของมันก็ตีง่ายๆเลย

เรามาคุยกันในเรื่องความน่าจะเป็น ว่า โอกาสสี่แชมป์อะมันขนาดไหน อืม ครับ
แต่แน่นอนว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเขาก็มีเขาบอกว่าโอ้โหมันถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องสี่แชมป์แล้ว
มันใกล้มันมีโอกาสทำได้ไหมมันมีโอกาสอยู่แล้ว
แล้วมันใกล้แค่ไหนเนี่ยพี่ก็ตีว่า อะนะสามอันเนี้ยโยนสามทีใช่ป่ะ
เปอร์เซ็นต์ของมันจะอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่อะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีเอา คร่าวๆนะ
พี่มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้สักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ได้ทั้งหมดอะพี่กุยโฟกัสที่อะไร

คือมันก็จะเป็นการลบสิ่งที่มันคาอยู่ในใจ
เราต้องลุ้นหน้าดูเลยว่าฤดูกาลมันจะเตะต่อเปล่าวะ

ยี่สิบเจ็ด นัดแรกชนะ ยี่สิบหก เสมอหนึ่ง ยังไงก็ต้องเป็นแชมป์ เออ
เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งแบบเราจะมีรอยยิ้มจากการเขียนงานที่แบบ
ในมุมที่กูเป็นแชมป์ของเขาเป็นเป็นยอดทีมแห่งยุค

คือไม่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรนะ
ครับ ก็คือเขียนเขียนงานในคอลัมน์ปกติอะไรเงี้ย

มันก็เขียนไปตามสถานการณ์ของแต่ละฤดูกาล

ในวันที่แพ้แย่ๆมันก็อาจจะเขียนไปน้ำตาไหลไปก็มีอะไรแบบเนี้ย
แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมันก็ยังมีความสุขมากกว่า
พี่มองว่าถึงวันหนึ่งเนี่ย

เออถ้าเรายังทำงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
มันน่าจะห่างความสำเร็จได้ไม่นานหรอก
แต่ว่าบางคนอาจจะแบบโอ้ถ้าไม่ได้สี่แชมป์อาจจะผิดหวังก็มี

เลือกครอปถือว่าตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตทางทีมบริหาร
เขาไปเลือกคนที่ถูกต้องแนวทางการทำงานก็ไปด้วยกันได้

ครอปก็เป็นไม่ใช่แนวหวานเงินอะไรเงี้ยไปด้วยกันได้
ก็ถือว่าช่วงเวลาตั้งแต่คล็อปเข้ามาคุมทีมเนี่ย

พอมีโลกโซเชียลมีเพจมีอะไรอย่างนี้
สิ่งที่เราเขียนลงในเพจมันก็มีคอมเมนต์มีปฏิกิริยา
ในทันทีมันก็จะแตกต่างจากตอนที่เขียนในคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์ใช่ไหม
ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนทัศนะกันก็
มันก็มีความสุขมันก็มีความสุขก็โอเคนะใน
ในมุมของคนที่เป็นแฟนลิเวอร์พูล
แล้วมีโอกาสได้เขียนเรื่องราวของลิเวอร์พูลลง
ลงในแบบเอ่อสื่อต่างๆอะไรเงี้ย